ประเทศไทยไม่ใช่ที่หมายของเรือลำนี้เลยนะครับ
เขาเขาเป็นเรือสำราญที่เขา ล่องอยู่ใน เท่าที่ทราบ
คือฮ่องกง ไต้หวันญี่ปุ่นนะฮะ
ตอนนี้พอทุกที่ปฏิเสธการ ให้เรือลำนี้เทียบท่า
เขาก็ต้องผ่านไต้หวันผ่านฮ่องกงผ่านเวียดนามผ่าน กัมพูชา
กว่าจะมาถึงไทยเนี่ยต้องนั่งแบกรับ ความกดดันตรงนี้
เราก็ต้องดูทำไมประเทศอื่นไม่รับ

เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนนะ ประเทศไทยตอนนี้คือเป็น
เป็นท่าสำรองอะพูดง่ายๆในทาง ในทางการบินทางการเดินเรือ

แต่ว่าถ้าเขามีฉุกเฉินเขาก็มีสิทธิ์ที่จะขอ
แต่ว่าขอเราจะจะให้หรือไม่ให้นอน

ถ้าเราไม่อนุญาตเราไม่ปล่อยให้คน แบบตายโดยที่เรารู้
แล้วเราไม่ทำอะไรอันนี้เราไม่ปล่อยหรอกอันนี้ไม่ต้องห่วงหรอกครับ
ยังไงยังไงเราก็ต้องช่วยเหลือดูแลเขาแต่ว่า
เราก็ต้องจำกัดความเสี่ยงทุกอย่าง ถ้ามีคนป่วยที่ต้องการรับความช่วยเหลือจริงๆ
เช่นเกิดเขาติดเชื้อจริงๆเราเคาะไม้ก่อนนะหวังว่าไม่มีนะ
แต่ถ้ามีจริงปอดอักเสบเข้าขั้นหนักเนี่ย เราก็ต้องดูแลเขาอะ
เราเห็นคนดิ้นพลาดอยู่ข้างถนนเรายังต้องจอดรถลงไปช่วยเลยถูกไหม
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกันถ้ามีความจำเป็นอย่างนั้นเราก็มีวิธีการ
สิ่งที่เราให้ความมั่นใจได้คือถ้ามีเหตุการณ์ที่เราจะต้องไปช่วยเหลือคนไข้บางคน
บางคนนะทุกคนเราเราเรายังมั่นใจว่าไม่ใช่ทุกคนป่วยนะครับ
ถ้าถ้ามีความจำเป็นเราก็ต้องให้การช่วยเหลือเขาเราเราก็มีวิธีการในการที่จะ
เรือเดี๋ยวแพร่ไปทั้งสองพันคนคราวนี้ก็ยุ่ง เรือลำนี้ไปไหนก็ไม่ได้
เราไม่ต้องการที่จะมาเป็นเจ้าภาพรับทุกอย่าง
โปรดติดตามตอนต่อไป